วันนี้ค่ะคุณผู้ชมปิดฉากลงแล้วนะคะสำหรับรัฐบาลคอสช.
เมื่อวานนี้ทุกอย่างมาตราสี่สิบสี่ก็หมดไปนะคะ
แล้วก็รายการศาสตร์พระราชารายการเดินหน้าประเทศไทย
ก็จบสิ้นกันแล้วนะคะห้าปีที่ผ่านมาทีนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนี่ท่านพูดอำลาตำแหน่งในฐานะหัวหน้า
รัฐบาลคอสชในฐานะหัวหน้าคอสชเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
สิบเอ็ดนาทีเท่านั้นเองนะ แต่แต่ก็ไม่ได้ลาไปไหนเนาะ
แค่ตำแหน่งนี้ แล้วไปสู่ตำแหน่งใหม่
เป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์
ทรงเป็นประมุข ทีนี้เนี่ยตามรัฐธรรมนูลระบุไว้บอกว่า
เมื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้าเฝ้าถวายสัตว์ปฏิญาณตนแล้วก็รับหน้าที่แล้ว
คอสชและคณะรัฐมนตรีชุดเดิมจะสิ้นสุดภารกิจทันที
นายกรัฐมนตรีกล่าวขอบคุณประชาชนแล้วก็ภาคส่วนต่างๆเมื่อวานนี้นะคะ
ให้ความร่วมมือกับคอสชและรัฐบาลมาด้วยดีตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา
สามารถแก้ปัญหาเดิมที่ค้างคาหมักหมมมานานแรมปี
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง
การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน

และการพิจารณาคดีความต่าง
ยังคงค้างคาในกระบวนการยุติธรรม
อย่างถูกต้องแล้วก็เป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติ
รวมถึงการออกกฎหมายเพื่อแก้ปัญหาเก่า
ให้เดินหน้าไปสู่การพัฒนาใหม่
อย่างยั่งยืนได้สำเร็จในยุครัฐบาลคอสช.
นายกรัฐมนตรีบอกว่าขอให้ทุกฝ่ายเนี่ย
มีความร่วมมือกับรัฐบาลชุดใหม่
ฝ่ายนิติบัญญัติใหม่ที่จะเข้ามาบริหารประเทศ
ที่สำคัญนายกรัฐมนตรีขีดเส้นใต้บอกว่า
ให้รักษาการปกครองในรูปแบบประชาธิปไตย
มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุก
เพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองต่อไปด้วยนะคะ
แล้วก็ในวันนี้ช่วงเย็นค่ะสักประมาณ สิบเจ็ด นาฬิกา
นายกรัฐมนตรีก็จะนำคณะรัฐมนตรีทั้งสิ้น สามสิบห้า คน
เข้าเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทถวายสัตว์ปฏิญาณตน
ก่อนที่จะเข้ารับหน้าที่ณพระที่นั่งอำพรสถานพระราชวังดุสิต

เวลาสิบแปดนาฬิกาหกโมงตรงเป๊กค่ะ
ก็จะมีการเรียกประชุมคณะรัฐมนตรีชุดใหม่
นัดแรกทันทีที่ธรรมเนียบรัฐบาล
นายกรัฐมนตรีบอกเลยนะคะว่าสาเหตุที่ต้องเรียกประชุมทันที
เพราะว่าไม่อยากให้เสียเวลาไปมากกว่านี้แล้ว
ก็จะมีการหารือถึงขั้นตอนการทำงานให้ชัดเจน
ในฐานะเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง

เพราะว่ามีพักร่วมรัฐบาลเยอะเนี่ยนะคะ
รวมทั้งสิ่งที่ตนคิดแล้วก็วางแผนเอาไว้
ต้องมีการทำอะไรบ้างเดี๋ยวต้องมีการแจกแจงกันอีกทีหนึ่ง
อกจากนี้ขอร้องไปยังสมาชิกรัฐสภาว่าการแถลงนโยบายของรัฐบาล
ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่จะมีขึ้นเนี่ย
ควรเป็นการนำเสนอข้อคิดเห็นต่างเพื่อให้ครบถ้วนสมบูรณ์
ไม่ใช่เป็นเวทีการเปิดอภิปราย
ไม่ไว้วางใจเรื่องของการทำงานรัฐบาลค่ะ